มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้จะมาพูดคุยกันกับประเด็นที่มีทางด้านของ
สมาคมผู้ปกครองสิทธิ์เก่านักเรียนและผู้บริหารนะครับ
โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย
ออกมารวมตัวกันยื่นหนังสือถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่
ทักท้วงเรื่องของการมีการนำที่ดินของกรมธนารักษ์
ไปก่อสร้างโครงการบ้านธนารักษ์ประชามรัฐ
เพราะว่าเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับพื้นที่
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณดาวครับ

ได้เวลาขีดเส้นใต้เมืองไทยเที่ยงกับห้านาที
รายการนี้ได้ นำเสนอเรื่องการทวงคืนผืนป่ามาแล้วหลายครั้งนะครับ
วันนี้เป็นเรื่องของการทวงคืนผืนป่า
แต่เป็นผืนป่าเพียงเก้าไร่เท่านั้น
แต่ผืนป่าเก้าไร่นี้มีความหมายเป็นอย่างยิ่ง
อยากให้ท่านผู้ชมดูภาพในจอครับ
ภาพในจอที่จะเห็นจากนี้
เป็นผืนป่าบริเวณเก้าไร่

อยู่ริมถนนเจริญประเทศ

ถนนเจริญประเทศจะลากตั้งแต่ จวนผู้ว่า
ที่อยู่ริมถนนนวรัฐสะพานนวรัฐนะครับ
ลากไปเรื่อยทางทิศตะวันตก
แล้วก็จะเจอโรงเรียน สามสี่ แห่ง
เป็นโรงเรียนดังโรงเรียนสำคัญทั้งสิ้น
โรงเรียนเลจินาวิทยาลัยอยู่ที่นั่น
ทางฝั่งคันนี้เป็นโรงเรียนมงฟอร์ตฝ่ายปฐม
ถัดมาใกล้ๆกันเป็นโรงเรียนพระหฤทัย
มีโรงเรียนชั้นประถมอีกโรงเรียนหนึ่ง

ผืนป่าที่ว่านี้ เก้าไร่
มีสภาพเขียวขจีอย่างที่ท่านเห็นในจอ
แล้วกำลังจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
วันที่สิบเก้าสิงหานี้
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงผืนป่านี้
จะแปรสภาพเป็นคอนโดขึ้นมาหลายแท่ง

ปอดของเมืองเชียงใหม่นี่แหละครับ

จะกลายเป็นคอนโดแท่งขึ้นมา

แต่รวมแล้วหกร้อยยูนิต

บริเวณตรงนี้เป็นที่ดินของ กรมธนารักษ์ดูแลอยู่
กรมธนรักษ์ก็ทำตามนโยบายรัฐบาลครับ
ทำโครงการบ้านประชารักษ์
เพื่อจะให้ข้าราชการมาอยู่อาศัย
ก็ใช้ชื่อโครงการว่าธนารักษ์ประชารักษ์
ก็เริ่มเปิดประมูลโครงการ แล้วในที่สุดบริษัทที่ได้ชื่อบริษัทโครงอาริยาเมเนจเมนต์
วันที่สิบเก้าสิงหาเนี่ยเขาจะเซ็นสัญญากันแล้วนะครับ
บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองศิษย์เก่าเรชินาศิษย์เก่ามงโฟร์ศิษย์เก่าพระหฤทัย
เขาเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมสำคัญสำคัญเยอะล่ะครับ สามสี่ โรงเรียนเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีก็มีเป็นนักบริหารระดับสูงก็มีเขาก็ระดมกำลัง
นี่เขากำลังจะเดินทางกลับไปเชียงใหม่กัน เพื่อจะไปร่วมกันพลัง คัดค้านครับ
เขาไม่ได้คัดค้านโครงการธนารักษ์นี่หรอกครับ เขาเห็นด้วยครับ
แต่ว่าไปสร้างที่อื่นได้ไหม เว้นพื้นที่ป่าเขียวๆตรงนี้เก้าไร่
เอาไว้ให้เป็นปอดสำหรับคนเชียงใหม่ได้ไหม เว้นไว้ให้ นักเรียนที่อยู่แถวแถวนั้น
โรงเรียนเนี่ย ได้เป็นปอดหายใจฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้เขาได้ไหม
ทุกวันนี้ถนนเจริญประเทศเนี่ยเช้าเช้าเย็นเย็นรถก็ติดอยู่แล้วนะครับ
ลองนึกดูสิครับมีคอนโดอีกไม่รู้กี่แท่งหกร้อยยูนิต คนตั้งไม่รู้กี่พันไปอยู่ที่นั่น
สภาพนิเวศ สภาพสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปแน่
เขายืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้คัดค้านโครงการ
แต่เขาตั้งคำถามว่า กรมธนรักษ์ ไปหาที่อื่นของกรมธนรักษ์สร้างโครงการนี้ได้ไหม
เว้นป่าผืนป่าเก้าไร่เอาไว้อย่างนี้แหละ
เป็นป่ากลางเมือง เป็นป่าที่คนเชียงใหม่ก็หวงแหน
เรื่องตัดต้นไม้เนี่ยอย่าว่าป่าตั้งเก้าไร่เลยครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคยจะตักต้นต้นศักดิ์สองสามต้นเท่านั้นน่ะ
ทำอาคารอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย
นักศึกษาประท้วงจนต้องยกเลิกเลยครับ
นั่นต้นศักดิ์สองสามต้นนะครับแต่นี่ดูผืนป่านี่ครับ
เห็นหลังคาแดงนั่นโรงเรียนเลชินาอยู่ตรงนั้น
ที่หยิบเรื่องนี้มาพูดก็เพื่อจะบอกว่า
วันที่สิบเก้านี้ ถ้าจะมีการเซ็นสัญญากัน

บรรดาสิทธิ์เก่าบรรดาสมาคมผู้ปกครอง
ลูกเล็กเด็กแดงเขาจึงรวมตัวกัน
ประท้วงว่าไปหาที่อื่นทำได้ไหมครับ
ไปหาที่อื่นสร้างได้ไหมครับเว้นพื้นป่าเขียวตรงนี้ไว้
ท่านก็รู้นี่ครับว่าป่านั้นมีประโยชน์ยังไง
ที่จริงเรื่องที่จะเอาผืนป่าตรงนี้ไปทำในเชิงพาณิชย์เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งคิด

ตอนนั้นกรมธนาลักษณ์กำลังจะปรับเปลี่ยนเขตผังเมืองว่า
พื้นที่ตรงนี้จะเอามาทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้
โอ้ยบรรดาสิทธิ์เก่าเขารู้เรื่องเข้า

ในที่สุดกรมธนารักษ์ตอนนั้นก็ถอย

เรื่องนี้ก็โผล่พลวดขึ้นมา

อาจจะคิดว่าเป็นช่วงรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม

แต่อยากให้คิดนิดหนึ่งเถอะครับว่า
รัฐบาลนี้ได้ทำผลงานที่เป็นคะแนนนิยมของคนมากนะครับ
เรื่องทวงคืนผืนป่า
ทวงคืนผืนป่าในเขตอุทยาน
ที่วังน้ำเขียวที่โน่นที่นี่โอ้ยได้มาเยอะแยะ
คนก็ชื่นชมเพราะว่าทำในสิ่งที่รัฐบาลเก่าทำไม่ได้
ทวงคืนผืนป่า ในเขตของกรมป่าไม้
คนก็ชื่นชมนะครับได้พื้นที่คืนมาเยอะแยะ
ในขณะที่รัฐบาลมาจากระบบการเลือกตั้งไม่กล้าทำ
เพราะว่ามีอิทธิพลมีเส้นมีสายมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ล่าสุดจากถนนหางดงไปเสมิง
สิบสามแห่ง ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่
ที่เรียกกันว่าหุบเขาแห่งไฮโซตรงนั้นแหละ
ที่มีคนสำคัญสำคัญไปซื้อที่ดินทำเป็นรีสอร์ท
นั่นคนเชียงใหม่เขาก็ชื่นชมนะครับ
เอาถัดมาอีกมาประกาศใช้มาตราสี่สิบ
ทวงคืนผืนดินสปก โอ้ตอนหลังก็ยึดมาได้เยอะ
วางแผนว่าจะยึดได้ให้เป็นแสนไร่แล้วมาจัดระบบ
ให้คนเข้าไปทำมาหากินไปเป็นทำการเกษตรอย่างโน้นอย่างนี้
คนชื่นชมเยอะเลยครับ มีคะแนนบวกเยอะเลย
คนยังวิเคราะห์ด้วยซ้ำไปที่ไปลงประชามติกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ว่ารับร่างรัฐมนูลเนี่ยแปลว่าเขานิยมรัฐบาล
และผลงานที่คนนิยมมากก็คือเรื่องทวงคืนผืนป่านี่แหละครับ
มาทำเป็นคอนโดหกร้อยยูนิตหน้าตาเฉย อันนี้แหละครับมันจะไปลบล้างคะแนนนิยมของรัฐบาลในการทวงคืนผืนป่าที่โน่นที่นี่
ผมว่าอันนี้จะเป็นรอยด่างรอยแผลของกรมธนารักษ์ ของกระทรวงการคลังและของรัฐบาลได้
ฉะนั้นถ้าทบทวนได้ทบทวนซะเถอะครับ ฝืนความรู้สึกประชาชน ฝืนความรู้สึกคนเชียงใหม่จริงๆ
วันนี้ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการปฏิรูปต่างๆที่พูดกันมาหลายวันแล้ว
มีเสียงขานรับจากอาจารย์แก้วสรรอธิโพธิ อาจารย์แก้วสรรบอกเห็นด้วย
ภาปฏิรูปประเทศแห่งชาติรัฐบาล ให้ออกกฎหมายไว้การปฏิรูปแต่
เรื่อง ออกกฎหมายไว้การปฏิรูปการศึกษาการปฏิรูปตำรวจการปฏิรูปสังคมการปฏิรูปเศรษฐกิจ
ออกเป็นกฎหมายไว้รวมทั้งการปฏิรูประบบราชการด้วย
ออกเป็นกฎหมายไว้ใครมาเป็นรัฐบาลคราวหน้าก็ต้องเดินตามกฎหมาย
และรัฐบาลคราวหน้าก็พอจะเห็นนี่ครับว่าจะต่อท่ออำนาจไปจากคสช.นี่แหละ
ใครที่เป็นแกนกลางรัฐบาลต้องถามพรรคการเมืองทุกพรรคเลย
ว่าถ้าจะมาเป็นรัฐบาลร่วมกัน ต้องเห็นด้วยในการขับเคลื่อนการปฏิรูปนะ
ปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปสังคม
ปฏิรูปอะไรต่อมีอะไรที่คุยกันมา
ฉะนั้นอาจารย์แก้วสรรเสนอว่า เร่งทำออกเป็นกฎหมาย
อันนี้ก็ฝากไปถึงสปทแล้วครับ
ว่าประธานสปท ท่านธินพันธ์นาคตะเนี่ยเร่งหน่อย
ภายในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าของรัฐบาลนี้
กฎหมายที่เกี่ยวการปฏิรูปต้องทำให้สำเร็จออกมา
แล้วก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายไว้
รัฐบาลมาทีหลังไม่มีทางหลีกเลี่ยง
ใครไม่ทำก็ไม่ได้เป็นกฎหมายนี่ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์แก้วสรรที่ตอบสนองมา
และร่วมกันขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศด้วยกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยเที่ยงวันนี้ครับ
เรื่องของผืนป่าไม่ว่าเป็นผืนป่าเล็กหรือใหญ่
ควรต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ทวงคืนกลับมาให้ได้ด้วยนะฮะ
ครับแล้วเห็นไหมล่ะครับ ผืนป่าขนาดนั้นน่ะ ครับ
เขียวขจีอย่างนั้นล้อมรอบไปด้วยสถานศึกษา
ถ้าเป็นตึกนี้ก็ แล้วคุณไปทำคอนโดผุดโผล่ขึ้นมาเนี่ย อืม

อย่างน้อยก็ได้เป็นปอดนะคะ อย่างน้อยก็เป็นปอด
อย่างน้อยก็เก็บไว้ให้คนเชียงใหม่เขาได้มีความรู้สึกว่า
เขามีผืนป่าอยู่กลางเมืองนะ แล้วมีมานานแล้วด้วย ใช่ครับ

ขอบคุณคุณสุภาพกับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ด้วยนะครับ